คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เจ้าของร้านเสริมสวยเนี่ย
เอาเรื่องนี้มาเตือนโดยขออนุญาตจากลูกค้าแล้ว
เพราะลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ร้านบอกพี่

เพราะไปฟอกแล้วก็ทำสีเองแล้วมันเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมดูผมด้านหลังของผู้หญิงคนนี้
แหว่งไปเลยอะหายไปเลยหลุดไปเลย คุณผู้ชมผู้หญิงถ้าโดนแบบนี้ แรงมากอะ
ถ้าเจอแบบนี้ทำใจยากนะ เสียความมั่นใจไปเยอะค่ะ
ภาพนี้นะฮะถูกเปิดเผยโดยเจ้าของร้านเสริมสวย
หลังจากมีลูกค้าสาวรายหนึ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าลูกค้าคนนี้ถูกน้ำยาฟอกสีผมกัดจนผมขาดหลุดร่วงเข้าไปถึงหนังศีรษะเลยคุณ
โดยวันนี้คุณออนเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าสองวันก่อนนะคะ
มีลูกค้าผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบ ปี มาขอให้ที่ร้านช่วยแก้ทรงผมให้หน่อย
หลังจากลูกค้าซื้อน้ำยาย้อมผมไปย้อมผมด้วยตัวเอง
แต่ระหว่างที่ฟอกสีปรากฏว่าผมด้านหลังมันหลุดร่วงออกมาเป็นกระจุกเป็นกำเลย
แล้วดึงออกมาคุณมันหลุดเกือบถึงราก
ถึงต่อผมจนเห็นหนังศีรษะเลยนะครับ
ซึ่งคุณออนก็แนะนำลูกค้ารายนี้ไปบอกว่าให้รีบไปปรึกษาแพทย์ก่อน
แล้วค่อยมาทำสีกับทางร้านหรือว่าจะแก้ไขอะไรอย่างไรก็ว่ากันอีกทีนึง
พร้อมกับแนะนำให้ลูกค้ารายนี้นำผมส่วนที่อยู่ด้านบนนะคุณ
เอามาปิดไว้ก่อนปิดไว้ตรงท้ายทอยก่อน
เพื่อบางจุดที่ผมร่วงเพราะเพื่อให้ผู้หญิงคนนี้จะได้มีความมั่นใจมากขึ้นคุณ

ก็เลยต้องเอาผมที่ยังยาวอยู่เอามาปิดไว้ก่อน

คุณออนเจ้าของร้านเสริมสวยบอกว่าหากใครอยากทำสีผมนะ
ควรจะให้ช่างผมมืออาชีพเป็นคนทำให้
ไม่ควรซื้อน้ำยาฟอกหรือน้ำยาย้อมมาทำเองหรือดูวิธีจากยูทูป
เพราะสุขภาพผมของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ
โดยในน้ำยาย้อมผมทั่วไปที่วางจำหน่ายตามร้านค้า
มันจะมีน้ำยาฟอกสีแถมติดมาด้วยนะ
คือตามขั้นตอนจะต้องฟอกสีก่อนแล้วค่อยลงน้ำยาย้อมผม
ซึ่งในน้ำยาฟอกสีจะมีปริมาณของสารไฮโดรเจนผสมอยู่
แต่จะมีปริมาณมากน้อยขึ้นอยู่กับความสว่างของสีที่ซื้อมา
อย่างสีที่มีความสว่างมากที่สุดนะ
จะมีปริมาณไฮโดรเจนอยู่ถึง สิบสอง
แม้จะเป็นปริมาณมาตรฐานแต่ก็เป็นปริมาณที่อันตราย
สำหรับคนที่มีสุขภาพเส้นผมไม่แข็งแรงด้วยนะฮะ
ฟังคำแนะนำจากช่างมืออาชีพเขาหน่อยนะครับ
เขาก็มาถามว่าพี่หนูจะทำอะไรได้บ้าง
เพราะว่าหนูทำสีกันเองฟอกกันเองแล้วมันเป็นแบบนี้
เราก็เลยบอกว่างั้นคงยังทำอะไรไม่ได้เนอะ
ก็พักผมก่อนแล้วก็อย่างนี้เออพักผมก่อน
เขาก็บอกว่าหนูแบบนอนไม่ได้เสียใจร้องไห้อะไรอย่างนี้
เราก็เข้าใจนะขนาดช่างตัดผมสั้นนิดเดียวยังร้องไห้กัน
นี่มันสำหรับผู้หญิงเนอะผมผมนี่มันคือเรื่อง
ตอนนี้แก้ทรงไม่ได้คุณเพราะเป็นผู้หญิงอย่างผู้ชายเอง
ยังอาจจะไถให้เกลียนได้นะ ได้แต่เอาผมที่ยาวอยู่ลงมาปิดเท่านั้นเองนะครับ ใช่
ก็อย่างที่ช่างบอกคงจะต้องพักผมก่อน
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวพอยาวแล้วก็ค่อยว่ากันต่อไปแต่ก็ทุกเรื่องมีมืออาชีพ นะคะ ครับ